เหตุการณ์นี้ที่นครปฐมค่ะมีผู้ชายคนนึงเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
ขี่รถไปส่งของให้กับลูกค้าแล้วขี่กลับมาที่ร้าน
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถขับรถเก๋งตามมามาถึงเปิดประตูแล้วด่าเลย
หาว่าปาดหน้าแต่ด่าอย่างเดียวไม่พอตามเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
และทำร้ายร่างกายพนักงานคนนี้ค่ะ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
คุณผู้ชมคะตามคลิปนี้ก็คือผู้ชายรูปร่างท้วมๆใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยค่ะ ที่เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแล้วก็ไปหาเรื่องไปทะเลาะกับพนักงานของ ร้านน่ะนะคะ คือตบบ้องหูแล้วต่อยเลยนะคะพี่อุ๋ย ใช่ค่ะเนี่ ยใส่แบบนี้เลยค่ะเขาอ้างว่าพนักงานร้านสะดวครับอ่า อันนี้ก็ดูเหมือนออกไปแล้วนะ อันนี้พนักงานเขาเดินออกมา อุ๊ยกซื้อขี่รถจักรยานยนต์กวน ขี่กวนคิดจะเลี้ยว กวนเหรอ
ประมาณอย่างนี้นะคะร้านสะดวกซื้อสาขาตลาดปฐมมงคลเขตเทศบาลนครนครปฐมค่ะ เราได้คุยกับผู้เสียหายนะคะนายอภิวัฒน์เขาบอกว่าสี่ทุ่มกว่าๆหนึ่งกันยายนขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าแถวแถววัดไผ่ล้อมอยู่หลังวัดนะคะ ส่งเสร็จขี่รถกลับมาที่ร้านเครับครับ ขายืนยันว่าเปิดไฟเลี้ยวตามปกติเพื่อเลี้ยวมาที่ร้านเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปด้วยกันแล้วกันนะคะ เนี่ยค่ะทางผู้เสียหายบอกว่าเขาเปิดไฟเลี้ยว อ่า
มาที่ร้านแต่คนขับรถเก๋งเห็นไหมคะลูกศรสีแดงเขา ชะลอเขาเปิดกระจกแล้วเขามอง เขาหาว่าน้องพนักงานร้านสะดวกซื้อนึกจะเลี้ยวก็เลี้ยว ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด ขี่รถจักรยานยนต์กวน นี่ค่ะแต่น้องผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาไม่ได้กวนเขาเปิดไฟเลี้ยวเขาไม่อยากมีเรื่องมีราวกัครับ อืม อืม ครับบใคร ใช่ค่ะคือตอนแรกที่เห็นภาพว่าน้องพนักงานร้านสะดวกซื้อเดินเข้าไปในร้าน ชายเสื้อฟ้าเดิน แล้วทำไมต้องมาต่อยกันอย่างนี้เลยเหรอ อา ใช่
ตามเข้าไปคือไม่ยอมจบไงเดินตามเข้าไปเดินออกมาพอน้องพนักงานเดินออกมาจากร้านแล้วใส่เลย

คือตบบ้องหูแรงมากเลยนะคะ
หมัดใส่อีกหลายหมัดเลยนะคะ
ตัวนายอภิวัตพนักงานร้านสะดวกซื้อบอกว่าผมมาปากแตก

มีรอยฟกช้ำตามตัวเยอะเลย
แล้วหูเนี่ยโอ้โหอื้อไปหมดนะคะ
หน้าสาขาผมก็จะเลี้ยวเข้าไปจอดรถ
จะมีพี่เขาขับรถตามมา

ก็คือเขาขับตามมาครับด้วยความเร็วอะครับ
แล้วเหมือนจังหวะเขาเพิ่งจะเห็นผมครับว่าจะเลี้ยว
เขาเลยตกใจเบรกกระทันหันครับ

ตบเขาที่หน้าครับตบอย่างนี้แถบแถบนี้เลย
นี่ค่ะ คือน้องเขา
ก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะก็คือแจ้งความไว้แล้วที่สภ.เมืองนครปฐม ดูบาดแผลสิคะ
ตามตัวบ้องหูอีกเหมือน พอไปถึงตัวปุ๊บคือใส่บ้องหูก่อนเลยค่ะพี่อุ๋ย นี่แผ่นหลัง
แล้วก็ทั้งต่อยทั้งอะไรในทีหลังเขาก็มีแผลแบบนี้นะคะ

ตำรวจเลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็ไปโรงพยาบาล ให้ผู้เสียหายไปโรงพยาบาลครับ
เอาเอกสารจากทางคุณหมอมาเรื่องของอาการบาดเจ็บ
แล้วตำรวจก็จะเรียกผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำ
แล้วก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายก็เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะ
แต่ในคลิปภาพก็เห็นหน้าแหละคนที่มาก่อเหตุอะมันเห็น ตามไม่น่ายาก นะ
ป่านนี้เจ้าตัวรู้ตัวแล้ว ทุกผู้ชม ค่ะ